คุณผู้ชมคะหน้าฝนโปรยปลายแบบนี้นะคะ
ถ้าเป็นลูกทุ่งคนอื่นเนี่ยงานหดหมดเลย
แต่ใช้คำนี้กับลำไยหายทองคำไม่ได้นะคะ
เจอล่าสุดบอกว่าพี่ดูคิวงานหนูเลย
คิวงานแน่นเอียดยาวปลายปีเลยคุณผู้ชม
ลำไยบอกกับเรานะคะว่าพี่แฮปปี้มากนะคะ
แต่ว่างานเยอะยังไงหนูยังรับงานได้นะคะ

เตรียมไฟเขียวให้ลำไยไปแจมงานรถแห่
เพราะว่ารถแห่ของใบปอรัตยาเนี่ยปังมากคุณผู้ชม
คือปกติเนี่ยเขามีรถแห่ประมาณสองคัน
ตอนนี้เพิ่มเป็นสี่คันแล้วอะแล้วคันละกี่ล้านก็ไม่รู้คุณผู้ชม
จับลำไยเข้าห้องอัดแล้วก็ร้องเพลงหมอลำ

แล้วก็จะรับงานภาคอีสานให้เต็มพิกัดไปเลยนะคะ
เรียกว่าทุกพิกัดทุกพื้นที่มีแต่ลำไย
หายทองคำเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ตอนนี้งานเป็นจังใสเขาเต็มหลายอยู่บ่ค่ะ

เจ้าภาพติดต่อมาได้เลยค่ะแลนท่านค่ะ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าติดต่อมาเป็นลำไยกับรถแห่นี่ก็ได้คือกันค่ะ

ค่ะหมดเลยนะคะ จริง งานชุกงานชุมมากเลยเนาะปัง
ชอบตรงลำไยที่บอกว่านูแลนด์ไหนเลย
มามากพอแล้ว ค่ะปังมาก